สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีน้องมิ้น สวัสดีวันแตงโม วันจันทร์ค่ะ โอ้คนก็ยังต้องติดตามสถานการณ์กันตลอดจริงๆค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาเนี่ย ได้อะไรหรือเปล่าก่อนฟังแล้วได้อะไร
ตอนแรกบอกว่าบ่ายสองทุกคนก็คือรอว่าจะมีการแถลงตอนบ่ายสองใช่ไหมคะ
ซึ่งก็เป็นการแถลงความคืบหน้าการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ซึ่งพลตำรวจตรีอุดรยอดเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งอะค่ะ
วันนี้ก็ได้กล่าวบอกว่าตอนนี้ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่าง
การรวบรวมข้อมูลทางคดีค่ะ
ดังนั้นไม่สามารถนำสิ่งที่อยู่ในสำนวนมาเล่าให้ฟังได้
ท่านบอกแบบนี้ที่สามารถบอกได้มีเพียงแค่การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะตอนนี้
แล้วก็จะมีการบอกเล่าประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตเท่านั้น
ซึ่งจะมีการแถลงทุกวันนะคะในเวลาสิบโมงครึ่ง
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนกับข่าว
ทีนี้เรามาสรุปประเด็นนะคะที่วันนี้เนี่ยมีการแถลงออกไป
ก็คือตำรวจเนี่ยสอบปากคำไปแล้วกว่าหกสิบห้าปาก
แล้วจริงคาดว่าอนาคตจะถึงหนึ่งร้อยปากกันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเข้าไปตรวจสอบบ้านของคุณจ๊อป
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อค้นหาชนิดของสุรา
โยงกับพฤติกรรมบนเรือสปีดโบสต์
ประเด็นเรื่องของการทิ้งขวดวายหรือว่าแก้ววาย
อันนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นการทำลายหลักฐานหรือไม่
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าคนบนเรือมีการติดต่อสื่อสารกับใครบ้าง
สื่อมวลชนก็มีการซักถามถึงนักการเมืองชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้ท่านบอกว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ในขณะนี้
ข้อหาหลักในตอนนี้ยังมีเพียงแค่เรื่องประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอยู่นะคะ
ตำรวจมีการเปิดรับหลักฐานทุกชนิดเลยเพื่อทำให้การสอบสวนเนี่ยดำเนินไปได้แบบเร็วมากขึ้น
แล้วก็เพิ่มขั้นตอนให้กับทีมสอบสวน
ส่วนประเด็นเรื่องของคุณระเบิดกับเก่งที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกัน
ตำรวจระบุค่ะบอกว่าได้ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีผิดตัวอย่างแน่นอน
ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจตรวจสอบอยู่ก็คือคุณโรเบิร์ตตัวจริงนะคะ
เรื่องในพลอักษรย่อนอหนูก็เป็นคนแบบตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
ตำรวจยันไม่ทราบว่าเป็นใครแต่เชื่อด้วยเกียรติยศของการเป็นตำรวจ
ไม่มีใครอยากเอาตัวเองมาเสี่ยงกับคุกอย่างแน่นอน
ข้อต่อไปบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกิดกระแสสร้างเรื่องของคุณแตงโมแล้วก็มีข่าวปลอมออกมา
ทำให้สังคมเกิดความสับสนนะคะบางคนก็มีการกุเรื่องขึ้นมา
เพื่อให้ตัวเองได้ชื่อเสียง
กระแสข่าวเรื่องของคนมีสีนัดหมายให้ไปส่งตัวริมแม่น้ำเจ้าพญา
ยืนยันว่าข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริงแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริง
ก็เชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของคุณตังโม

อนสังคมอย่าสร้างภาระให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมไปอีก
ทางคุณตำรวจแถลงแบบนี้นะคะ ไปไกล
ข้อต่อไปยังไม่หมดด้วยค่ะพี่เยอะมาก
ยื้อยุดกันในเรืออย่างแน่นอน
รวมไปถึงไม่เข้าข่ายการค้าประเวณีมอมยา
หรือว่ามีการนำตัวไปส่งอะไรอย่างนี้

ชิ้นส่วนของคุณตังโมถูกส่งไปตรวจสอบเป็นครั้งที่สองแล้ว

ใครต้องการมาตรวจสอบในคดีนี้
ขอให้เป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเท่านั้น
ทั้งนี้นะคะเข้าใจดีว่านี่เป็นยุคตกต่ำของตำรวจ
แต่เชื่อว่าอาชีพนี้มีเกียรติมากเพียงพอ
แล้วก็จะทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสปราศจากข้อกังหาด้วยค่ะ

ว่าในชั้นการสอบสวนมีคนโกหก

แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใครหรือว่าโกหกเรื่องอะไร
แต่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าพูดไม่ ตรงอืม มี คนโกหกมีคนพูดไม่ตรง
อันนี้มีบอกออกมาแต่ไม่ได้ระบุออกมาว่าใคร

วันนี้เรามีคลิปบ้างหรือเปล่าไม่รู้ฮะทางทีมงาน

แล้วก็เรื่องของเส้นผมของคุณแตงโมค่ะที่ระบุก่อนหน้านี้
มีข่าวออกมาบอกว่ามีพบที่ใบพัดของเรือ
คุณตำรวจบอกว่าผลยังไม่ออกมา
แต่ความคิดเห็นจากตำรวจเนี่ยมองว่าถ้าหัวเนี่ยไปโดนใบพัดจริงนะคะ
มันต้องมีร่องรอยบาดแผลปรากฏออกมาด้วย
ข้อมูลจากมือถืออันนี้ทั้งเรื่องของการโทรเข้าโทรออก
แล้วก็แชทการพูดคุยตำรวจมีการเก็บหลักฐานเอาไว้หมดแล้วนะคะ

ซึ่งดังนั้นก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง

คาตรกรรมส่งบิ๊กอะไรขนาดนั้นจริงไหมโอ้โหนี่ประเด็นไม่ใหญ่คือทุกคนติดตามมากว่าตกลงมันเลยเกิดไปถึงเรื่องยิ่งใหญ่

โอ้โหนี่ประเด็นไม่ใหญ่คือทุกคนติดตามมากว่าตกลงมันเลยเกิดไปถึงเรื่องยิ่งใหญ่คือทุกคนติดตามมากว่าตกลงมันเลยเกิดไปถึงเรื่องยิ่งใหญ่

รวจมาก่อนอืมคือ

คุณสันทนาเขาบอกว่าคดีตังโมเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็จริงต้องบอกว่าพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐอดีตในตำรวจสันติบาล
เขามีการเดินทางให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี เรื่องของคดีคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งก็ระบุบอกว่าตนมาวันนี้เนี่ยเพราะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมเป็นเหตุน่าสลด
ก็เลยเกิดความเห็นใจทั้งเรื่องของชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและแม้ว่าจากไปก็ยังถูกกระทำ
ซึ่งตนไม่ได้มาเพราะว่าหิวแสงอืม
ท่านบอกว่าไม่ได้มาเพราะว่าหิวแสงหาผลประโยชน์หรือว่าประเด็นการเมืองแต่อย่างใด
และก็ไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่นด้วย
สำหรับกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชกรรม

ไม่ให้เชื่อถือคำพูดของตนมากนัก
คุณสันทนาบอกว่าตนยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่ทราบว่าคุณอัจฉริยะไม่พอใจตนเรื่องอะไร
แต่อยากจะฝากบอกว่าไม่ใช่เพื่อนเล่น

ต่อไปนี้คือโคนันเมืองไทย
กับคุณสันทนาบอกอ้าวคุณสันทนาเสี้ยกลับว่าไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ

บอกแบบนี้ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่
เป็นปฏิปักกับพบตรหรือว่า
พลตำรวจตีนพสินภูลสวัสดิ์

ท่านก็บอกว่ายืนยันว่าแยกแยะได้นะคะ
ซึ่งคุณตังโมไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นปฏิปักนี้เลย

ก็ขอให้พลตำรวจตรีนพสิน

เหมือนคดีตลาดใหม่ดอนเมืองด้วย

คดีเขาเองไง ใช่คดีของคุณสันทนาเอง ใช่ไหม

อันนั้นเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะว่าผู้เสียหายเยอะมากใช่
แล้วก็จริงดารานักแสดงก็ตกร่างแห

เมย์ด้วยเหรอเออพี่ไปให้ปากคำด้วย
ไปกันเกือบหมดดาราโดนหมด
ตอนนั้นเราไม่รู้จริงค่ะว่าแบบเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ตำรวจก็เรียกไปให้ปากคำด้วยเหมือนกันนะคะ

ท่านก็เลยบอกว่าคดีนี้ตามบ้างไม่ได้ตามบ้าง

ล่าสุดที่ชาวโซเชียลช่วยกันหาหลักฐาน
หลายวันที่ผ่านมาเราเห็นจริงว่า

สำหรับหลักฐานที่ตนนำมาในวันนี้เนี่ยนะคะ
มีคนทำงานร่วมกันมาด้วยสิบคน

ก็จะมีการซักถามเจ้าหน้าที่

หลักฐานที่เอามาเนี่ยควรจะให้ไหม

ท่านบอกแบบนี้ค่ะจริงท่านบอกอย่างนี้
ยังไม่ระบุว่าจะเป็นหลักฐานชนิดไหน

ตอนนี้คนงงแต่ต่อไปนี้เขาจะมีการพูด
แถลงข่าวเล่าว่าตอนนี้ตำรวจทำอะไรไปบ้างแล้ว

เรือย้ายที่สองรอบแล้ว ใช่
ปุ๊บผมที่ไปติดอยู่ตรงเครื่องยนต์

สามแก้ววายขวดวายหายไปไหน

น้ำไปไประดมเจ้าหน้าที่ไปงมจากในน้ำขึ้นมา
เพื่อจะมาเช็คหลักฐานเรื่องของแก้ววายขวดวายต่าง
เมื่อวานก็บอกได้ถุงมาได้ถุงที่มันมีข้างในลักษณะเหมือนเป็นขวดทรงสูง
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผย ว่าข้างใน ว่าคืออะไร

เนื่องจากสองข้างทางก็จะเป็นแบบว่าบ้านถูกต้องไหมครับบ้านเออ ก็จะมีกล้องวงจร
ทุกคนจะมีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยมันกำลังเล่าเรื่องอยู่
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่ามันผิดกันอยู่เป็นวินาทีมั้ง
วินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวินาทีมันก็ต้องรู้สิแม้กระทั่งว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุปุ๊บ
เข้ามาที่ปั๊มกันทำไม อ่าใช่ มาคุยอะไรกัน มาคุยกับใคร ก็มีคลิปนี้ออกมาเขา มาเคลียร์อะไรกัน
ซึ่งคำถามที่ประชาชนบอกเฮ้ยคิดถึงหลักความจริงของคนเราอะเม
ต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่ มีคนตาย เราจะมา ยังไงวะ เราจะออกไปตรง
ที่ไม่ใช่ตรงสถานที่เกิดเหตุเหรอ คนอื่นไม่รู้เมแต่กระติกไม่ควรจะออกมา
คือในปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่สี่คนมีคุณโรเบิร์ตคุณปอคุณจ๊อป
แล้วก็คุณแซน แล้วแซนยังไม่มาให้ปากคำเลยถูกต้องไหมฮะ
ยังไม่มา ซึ่งกระติกสองวันนี้ที่หลายคนบอกกระติกไปไหน
เพราะแม่ก็กระแสแรง เมื่อวานกระติกเพิ่งไปให้ปากคำ
กติกเนี่ยตอนนี้ให้ปากคำมาสองวันเต็มแล้ว
แต่วันนี้คุณแซนยังไม่ได้ไปจริงเมื่อวานนี้ต้องไปแต่ไม่ได้ไปแล้วบอกว่าวันนี้จะไป
แต่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมายังไม่ไปเนาะยังไม่เดินทางไป
จริงมีหลายคนเหมือนกันนะคะที่สงสัยแล้วก็เชื่อว่าคุณแตงโมไม่น่าจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
กระทั่งคุณสันทนาก็บอกแบบนี้เพราะว่า บาดแผลร่องรอยของคุณแตงโมมันโหดร้ายมากกว่าการที่จะไปปัสสาวะแล้วตกลงไปหรือเปล่า
แต่เขาบอกมันโดนเครื่องยนต์หรือเปล่าเพราะว่าเขียนวันนี้เท่าที่ฟังที่คือรู้สึกเป็นรายการคุณหนุ่ม
เขาบอกลองเอาเนื้อหมูไปโดนปาดเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้มันก็ลักษณะแผลแบบเดียวกัน
คือเขามองว่าประเด็นอยู่ตรงที่ว่าไอ้เครื่องยนต์ที่ว่านี่คือหมายถึงตรงที่เป็นเหล็กแหลมหางเสือหรือเปล่าคะหรือว่าใบพัด
ไม่รู้อันนี้คือต้องไปดูว่าตรงไหน
คือคนมองว่าใบพัดเนี่ยความเป็นไปได้มันน้อยเพราะว่ามันเหมือนใบพัดพัดลมข้างในอะ
คือต่อให้เดินเครื่องช้าแต่มันหมุนตลอดเวลาแผลมันจะไม่ใช่แค่นั้นแน่
คือเอามันเหมือนเราปั่นปั่นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องขออนุญาตคือมันต้องเละกว่านี้อะค่ะ ผลไม้
ถ้ามันหมุนตลอดเวลามันจะไม่ใช่แค่แบบชึบทีเดียวแล้วก็คือเป็นแผลยาวลงมาแค่นั้น

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นแก้ววายบาทลองนึกสภาพสมมุติแก้ววายแตกแล้วบาด
แต่ว่าแผลเนี่ยยาวฟุตหนึ่งคือหนึ่งไม้บรรทัศน์นะคะ
หนึ่งไม้บรรทัดคือยาวมากแล้วลองนึกภาพว่าเราใช้แก้ววายกรีดเหรอ
มันจะคือสมมุติถ้าเป็นแบบต่อสู้กันอะสมมุติเลยสมมุติอันนี้สมมุตินะคะ
ต่อสู้กันปุ๊บปาดไปโดนป้าบเข้าไปมันจะยาวได้ถึงหนึ่งฟุตเลยเหรอ
สมมุติว่ายาวได้ถึงจริงมันจะลึกถึงกระดูกได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า

คือหลายคนก็เลยบอกว่าอันนี้ยังไงก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชนะสูตรอย่างละเอียด
ว่าบาดแผลแบบนี้เกิดจากอะไรได้บ้างมีอะไรอยู่รอบบาดแผลไหมที่เราจะสามารถดูได้ว่าเฮ้ย
มันน่าจะเกิดจากสิ่งนี้สิ่งนั้นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้เองทางคุณแม่นะคะคุณแม่ของคุณแตงโมก็ไปกับคุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ก็เป็นทนายความของทางคุณแม่คุณตังโมเนี่ยค่ะบอกว่าไปติดตามผลเรื่องของนิติเวช
เพราะว่ายังมีข้อสงสัยอะไรหลายอย่างแล้วก็จะเดินทางไปพบแพทย์หญิงพรทิพย์ด้วย
เนื่องจากว่ามีความเชื่อมั่นในการชนะสูตรของแพทย์หญิงพรทิพย์ซึ่งตนเนี่ยจะประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทำหนังสือ
ประสานไปยังแพทย์หญิงพรทิพย์เพื่อให้ดำเนินการชนะสูตรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นความเห็นของคุณแม่
โดยในการส่งชนะสูตรเนี่ยทางพนักงานสอบสวนได้ทำใบชนะสูตรส่งศพไปตรวจที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แต่มีการเรียกให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งศพวนกลับมาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งทางแพทย์หญิงพรทิพย์เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถจึงอยากจะให้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้
เพื่อจะพิสูจน์หาความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นั่นแหละฮะก็ว่ากันไปที่จริงแล้ววันนี้มีคนดังหลายหลายคน ก็แม้กระทั่งพี่ชายของแตงโมเอง
ก็บอกว่าออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมไม่เห็นด้วยกับแม่ในการที่แม่ไป
รอมากเลยเพราะว่าทนายตั้มถึงขั้นพูดว่า
พี่ชายนี่แหละจากที่คดีนี้อาจจะดูสิ้นหวัง
มันจะมีความหวังขึ้นมาคนก็คาดหวังเลยว่า

ก็เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าเหมือนกับว่าวันนี้
คือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราฟังดีนะ
คดีนี้จบด้วยอุบัติเหตุแน่นอน อืมตอนนี้นะ
แต่วันนี้มันจะเป็นอาชญากรรมมันอาจจะเป็นอะไรเปล่า

อีกหนึ่งคนที่ออกมาวิเคราะห์หน้าฟังคือใครรู้ไหม

เขาออกมาวิเคราะห์อะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาฮะ
คุยกันไม่จบฮะขนาดเราสามคนยังเถียงไม่จบ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ถ้าสมมุติคลิปสารพัดคลิป

ที่แบบว่าจากกล่องวงจรปิด
คนมโนกันไปถึงว่าอุ้ยโยนส่งโยนศพอะ
ถามสิวันอาทิตย์คุณทำอะไรกันบ้างนอกจากดูละคร

ก็ต้องดูเหมือนกันว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
แต่ก็พยายามสรุปจริงไทยรัฐนิวโชว์ก็คือนักข่าวทำงานหนักจริงค่ะ
พบต้องไปไล่เก็บทุกอย่างที่คนสันนิษฐาน
หรือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยทุกอย่างมาแล้วเอามาสรุป
แล้วก็เอามาชี้แจงด้วยว่าอันไหนอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่

งั้นคนก็จะไม่มีการได้ขอบตาพักขอบตาดำ
ง่ายหลังจากจบข่าวเย็นไทยรัฐคนไม่ได้นอนกันอีกแล้ว

คุณชูวิทย์เปิดชื่อนักการเมืองชอช้าง

มีชอช้างมาอีกในที่แถลงมารอบนี้เป็นนอนหนูนะ

ซึ่งเป็นกุญสือคนบนเรือลั่นมีคนโกหกเบี่ยงเบนความผิด

เมาแล้วขับเรือไม่มีด้วยนะความผิดอะ

กรมท่าบอกว่าตอนนี้กำลังนำเรื่องเข้าสู่อยู่ ที่ประชุม
แล้วก็รอให้พิจารณาออกมาเป็นกฎหมายซึ่งยังไม่ออกมาไง
ใช่ซึ่งตอนนี้ไม่มีนะเมาแล้วแบบเมาแล้วขับรถอะมี

แต่เมาแล้วขับเรือวันนี้ถ้าสมมุติคุณดูรายการของคุณหนุ่มกัญชาจะรู้ว่ามันไม่มี

มันยังไม่มีกฎหมายนี้แต่วันนี้ฉันเชื่อว่าตอนแรกนอนหนูเดี๋ยวให้เมย์กลับมาแล้ว

แต่ขนาดในวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยคุณชูวิทย์เขาบอกเลยว่าไอ้
ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ย
อยากให้ห้าคนบนเรือเนี่ยออกมาพูดความจริง

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพราะขนาดนี้จากข้อมูลจากข้อมูลที่ทราบ
มีการโกหกขึ้นจุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความผิดที่เกิดขึ้น
คดีนี้มีบุคคลเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน
ทำให้การโกหกเป็นไปด้วยความลำบาก

กลุ่มคนบนเรือได้โทรไปหานักการเมืองคนหนึ่ง

อักษรย่อชอช้าง

หนึ่งในนั้นน่ะเมื่อกี้พี่เพิ่งพูดกับหนูตอนที่เคารพทงชาติ

แอบไปถามมาเนี่ยเออ

รู้จักทุกคนเหมือนแบบอยู่แก๊งเดียวกัน
ที่คุณชุวิตเปลยว่าแก๊ง
แก๊งรถหรูใช่ไหมใช่ไหมคะนั่นอะ อะพี่มดเล่าต่อก็เนี่ยเล่าเล่าต่อเล่าต่อแล้ว

พี่มดรู้จักทุกคนในนั้นอะ แล้วแบบยังไง แล้วชอช้างตรงไหนวะ นี่ไง
หนึ่งคนใช่ ก็คือเอาง่ายก็คือเอาว่าคุณปอเนี่ยหลังจากวันเกิดเหตุปั๊บอะโทรศัพท์ไปหากลุ่มนี้
การเมืองชอช้าง ปรึกษา เขาบอกว่าโทรไปปรึกษา

ต่อมากลายเป็นการให้ทุกคนบนเรือเนี่ย

ว่า ดาราสาวเนี่ยไปฉี่

เพราะว่าถ้าสมมุติแตงโมฉี่ท้ายเรือปุ๊บคืออะไร

เป็นคนบอกว่าอ้าวแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วกัน

ส่วนตัวคือคุณชูวิทย์ก็บอกส่วนตัวเขามองว่า

หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยสามารถจอดเทียบท่าได้

มีทั้งร้านอาหารมีทั้งโรงแรมมีทั้งอะไรอย่างนี้
เห็นไหมแผนผังมาแล้ว
เรือเร็วเหล้าบวกวายมียา นักการเมืองรถหรู

แล้วก็ตรงกลางถามว่าอะไรเอ่ย

ซึ่งเขาบอกเลยว่าห้าคนอยู่บนเรือเนี่ย
ให้ข้อมูลจริงแล้วคุณชุวิตว่าคดีนี้
จะได้รับการแถลงข้อมูลคดีอีกวันถึงสองวัน
โดยทิศทางเนี่ยจะแถลงว่าคืออุบัติเหตุ
ผมยืนยันว่าหากทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาในคดีลักษณะแบบนี้

แต่ตอนนี้มีการโกหกร่วมกัน
ทำให้การเบี่ยงเบนประเด็นของการเกิดอุบัติเหตุ

ที่คุณชูวิทย์เขาเขียนมามากมาย ขวดวาย ขวดวายที่เจอเพียงขวดเดียวเนี่ยยืนยันจากประสบการณ์คนมีเงินหรือแบบอะไรที่เขากินไวน์กันเขาไม่กินขวดเดียวอยู่
ถูกต้องป่ะวายเจอเพียงขวดเดียว
หนึ่งขวดเต็มที่เลยนะ

เป็นไปได้เหรอที่คนกินคน แก้วเดียวแล้วพอ พอแก้วมันหายไปหมดไงก็นี่แหละที่น่าจะแบบว่ามีใครให้การหรือเปล่าถึงมีการไปลงพื้นที่แล้วก็ ลงน้ำไปงมขึ้นมา โดยประเด็นเมา
ขับเรือเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผู้กระทำความผิดต้องการเบี่ยงเบนคุณชูวิทย์เขาบอกเอาอย่างนี้
อยากหยิบยกประเด็นที่อาจจะทำให้
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเสื่อมเสียมาพูดอาทิประเด็นเด็กเอ็น
อยู่ดีทำไมอยู่ดีเอ็นมันน่าจะจบถ้าสมมุติเราเราดูจากโหนกระแสวันแรกอะ
มันเป็นการนัดกันมานานแล้วโดยแม่กติกนัดกันมาหรืออะไรอย่างเงี้
คุณปอชวนไปเที่ยวเหมือนไปลงเรือเจอกันหน่อยกินข้าวกันอะไรอย่างนี้
ป่ะเขาบอกประเด็นเด็กเอ็นหรือประเด็นที่ร่องเรือเนี่ย
เพื่อพาไปพบผู้ใหญ่ที่นอนรออยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนไหนนะฮะมามานอนรอเด็กอย่างนั้นหรอกฮะ คุณชูวิทย์บอกไม่ อ๋อเหรอคะ
หรอกอ๋อจากประสบการณ์เนอะจากประสบอะเออใช่ใครเหรอเธอใช่คุณชุวิต
ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนมานอนรอเด็กที่จะเด็กมารอแบบนั้นไม่มีทาง
เพราะเรื่องแบบนี้หากเกิดขึ้นจริงจะต้องยังไงเงียบ
จะมากันเป็นเยอะเยอะ แบบเงียบอ๋อเออจริงเนอะ อ้าวถูกไหมล่ะ
จะเป่าประกาศเพื่อใช่ไหมคะ จะจะให้คนอื่นรู้
อะเต็มที่ถ้าสมมุติจะมาขับรถมากับกติกสองคนไม่ดีกว่า
เหรอก็จริงหรือถ้ากติกจะหลอกมาเออแกไปซื้อของกับฉันหน่อยแล้วพาไปไม่ดีกว่า
เออ นั่นสิ
เขาบอกว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยต้องรวดเร็วไม่มีการรอ
เช่นเดียวกับประเด็นตำรวจระดับพลตำรวจตรีออกมาขายข้อมูลให้กับผู้ก่อ
เหตุนั้นส่วนตัวไม่เชื่อมีเหตุการณ์นี้
เนื่องจากเป็นคดีที่สนใจของประชาชนและสนใจนาน

ปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์เกิดขึ้นอีกกี่ประเด็นล่ะ

กล้องวงจรปิดภาพซูมตาแตกอะไรมาใหม่เต็มไปหมดเลย
โอ้โหมีคนนู้นคนนี้ออกมาเต็มไปหมดเลย

เนื่องจากเป็นคดีที่สนใจของประชาชน
ตำรวจเขาไม่มีใครเนี่ย

ซึ่งอันนี้ก็คือคุณชุวิตมีเสียงคุณชุวิตสักหน่อยไหม
ข่าวเย็นเมื่อกี้รู้สึกข่าวเย็นเปิดไปรอบนึงแล้วนะฮะ
เราขอยืมข่าวเย็นมาหน่อยได้ไหม
นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะในขณะนี้ก็คือ
มีคนห้าคนที่รู้เหตุการณ์
แต่ห้าคนนี้ไม่พูดความจริงทั้งหมด
คุณจะไปคิดคุณจะไปเครียดคุณจะไปหาลือใคร
ไม่ใช่ชูวิทย์นะ แต่ชอช้างผมได้ให้แค่นั้น
หาลือคนนี้ และการคำหาลือออกมากลายเป็นว่า ไปโทษคนตายซะ
บอกว่าเขาฉี่ เพราะคนตายแล้วแก้ตัวไม่ได้
สองวันคุณก็รู้ความจริง ขอโทษอีกสองวันคุณก็รู้คำ ที่ตำรวจจะมาแถลง
ผมก็เชื่อว่าอีกวันสองวันคุณก็รู้ ว่าคดีนี้มันจบยังไง
เป็นคดีประมาท คุณกลัวมีคดีคุณกลัวเสียชื่อ
เมื่อคุณเยียวยาแล้ว ญาติพี่น้องครอบครัวไม่ติดใจเอาความ
คุณเป็นลูกรัก ศาลก็รอ คุณไม่เคยทำผิดมาก่อนศาลก็รอ
ง่ายแค่นั้นเองคุณไม่จำเป็นต้องไปปั้นเรื่อง
คุณต้องไปต้องไปโยนความผิด มันไม่มีเลย
แต่เป็นเพราะหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้น ไปปรึกษาเยอะไป อ่า เอ๊ะหนูได้สนใจคลิปที่เขาเปิดกันบ้างไหม คะ นี่แหละ เห็น ค่ะ คุณคุณ ชูวิทย์แบบขึ้นกระดานเขียนเรื่องมาราวมาให้ดูเปิด เปิดค่ะ
เลย เวลาอธิบายก็คือเขียนอธิบายไปด้วยอย่างเงี้ย จริง เออคือเท่ากับว่านะตอนนี้เอาเอาฟังจากจากหลายหลายข้อมูลแล้วกันนะคะก็คือ สองประเด็นหลักๆแหละอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอันนี้คือสิ่งที่ ยังไม่
ตำรวจบอกแค่ว่าหลักฐานที่มีอยู่นะตอนนี้เนี่ย
มันยังไม่สามารถโยงไปถึงการฆาตกรรมได้
รัดกลุ่มเต็มที่อยู่ในขณะที่เรื่องราวแวดล้อม

คุณสันทนาคุณเต้มงคลกิจเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันว่า
ฆาตกรรมอำพรางร้อยเปอร์เซ็นต์ทนายตั้มยังตามหาความจริงอยู่
แต่ก็ยังมีการออกมาบอกว่าเอ๊ะมีการแบบขายสำนงสำนวนอีก
ชาวเน็ตชาวเน็ตตอนนี้ก็มองหาอย่าเลยว่าตกลงโยนไม่โยน
ตกไม่ตกแสงไฟหรือร่างคน คือยากอะมินว่าสุดท้ายแล้วอะ
ต้องรอผลชันสูตรร่างคุณแตงโมแบบร้อยเปอร์เซ็น
ตอนนี้เด็ดกว่านั้นอีกใช่ไหมคุณชุวิตออกมาบอกว่าช่อช้าง
ล่าสุดทนายตั้มเนี่ยเอาจดหมายที่เป็นลายมือแม่แตงโม
ออกมาแล้วว่าไงรู้ป่ะ อย่ายุ่ง ตั้มอย่ายุ่ง
อันนี้คือสรุปสั้นจากที่ยาวขนาดนี้ เออขนาดตั้มอย่ายุ่ง
คุณไปอ่านเอาเองแล้วกันนะฮะเราเชื่อว่าทุกช่องก็เอาออกหมดแหละ
โดยเนื้อหาคนนี้เขาบอกเรียนคุณกิจสนะทนายความคดีน้องแตงโม
โดยคุณแม่เนี่ยเป็นผู้จ้างทนายกิจสนะดูแลเรื่องนี้นะคะ
แค่ผู้เดียวคุณแม่ขอให้ทุกท่านแจ้งทุกท่านทราบว่าขนาดเนี้ย
ได้ว่าจ้างคุณกิจสนะผู้เดียวในการเป็นทนายความเนี่ยยิ่งแม่พูดอย่างเงี้ย
แม่บอกว่าทนายคนอื่นไม่เกี่ยวข้อง คนที่งง เข้าใจป่ะ
แม่จะหยุดทำไมคนเขากำลังตามหาว่าใครฆ่าคือแม่ลูกเกิดเออ
แม่ลูกของแม่เนี่ยตายเพราะอุบัติเหตุหรือโดนฆาตกรรมอยู่
บอกอย่ายุ่งเพราะแม่จ้างทนายคนเดียวทนายท่านอื่นไม่อนุญาตให้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ในกรณีใดทั้งสิ้นทุกเรื่องเกี่ยวกับคดีเพราะท่านตำรวจได้ดำเนินการด้วยความละเอียดรอบครอบอยู่แล้ว
ค่ะท่านผู้บัญชาการท่านได้ดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วคุณแม่มั่นใจในท่านตำรวจสพนนทบุรี
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวข้องเร่งคดีสอบถามใดแม่บอกเขาไม่เคยไปยุ่งนะนะฮะ
แล้วก็ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำงานทั้งทั้งงานให้เต็มที่นะคุณแม่วิงวอน
ท่านทนายสิทธาว่าขออย่ามาเกี่ยวข้องกับคดีน้อง ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น
นี่ คุณแม่ได้ไม่ได้จ้างทนายสิทธาอุ้ยเหมือนหลอกด่า คุณแม่ไม่ได้จ้างทนายสิทธา
ทั้งสิ้นลงชื่อพระนิดาสิริยุทธโยธิน อันนี้แม่ต้องไปคุยกับพี่ไหม
คุณดายศน่ะเพราะว่าพี่ชายก็มีการปรึกษากับทนายตั้ม เห็นล่าสุดแม่บอกว่า
ไม่อยากให้ผ่าร่างคุณแตงโมซ้ำด้วย ซึ่งตอนนี้จริงจริงแล้วเนี่ย
ทนายสิทธาเขาเขียนว่า แม่แม่โกรธตั้มกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะร้อย ไว้ ไว้
ถึงขั้นเขียนออกมาเป็น ลายลักษณ์อักษร อัน จริงๆต้องบอกว่าวลีเนี้ยเป็นวลีที่ มันคงจะติดเทรนด์ไปอีก นานนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาเราโกรธกันเรานับกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาจริง ๆเออจริง เพราะว่าแบบในในชีวิตของคนปกติถามว่าเราโกรธกันเราจะบอกว่าเออเอ้ยเราโกรธกันพี่มดเราโกรธกันแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่อย่างเงี้ยหรอ เออเราเราไม่เคย มีการนึกถึงเรื่องของการโกรธหรืออารมณ์แบบนั้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะนึกออกไหมคุณแม่ไงมันไม่เคยนึกนะ ว่าเป็นกี่ เปอร์เซ็นต์ หรือให้ อภัย อืมอืม แต่ตำรวจเขาแถลงออกมาแต่วันนี้แค่ไม่เคลียร์ ตำรวจเขาก็พูดมาคำหนึ่งไม่ได้เห็นหรอว่ามีคนโกหก แต่ไม่ ค่ะ ใช่คือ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

เขาเห็นข่าวปุ๊บโอ้โหแต่นางไม่ได้เล่นโซเชียลนี่เห็นไหมนางบอก ความดันขึ้นเลยป่วยจึงไม่สามารถ
เดินทางมากับตนได้ แล้ววันนี้ตนติดตามคดีเพราะยังมีความสงสัยในหลายประเด็น นะโดยขอยังไม่ตอบหรือลงรายละเอียด
ตรใหม่ปรากฏว่ายังไม่มีการผ่าเลยเนี่ยจริงหรือไม่ก่อน เนี่ยคุณแม่จะส่งตอนแรกที่คุณแม่บอกว่าจะไปแบบ ให้ ให้แพทย์หญิงคุณคุณหญิงคุณหมอพรทิพย์ใช่ไหมคะอืมก็ ไม่รู้เหมือนกันอะตอนนี้คือเหลือที่คือ
ว่าเขาต้องคุยกันก่อนแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เป็นผู้เสียหาย
แต่ว่าพี่ชายก็ถือว่าทนายตั้มบอกพี่ชายก็ถือเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นคนในครอบครัว คงต้องคุยกันก่อนว่า ยังไงแบบไหน
อยากจะใช้ทางเดียวคือทางฝั่งทนายคุณแม่คนเดียวในการในการต่อสู้ในการตามหาความจริง
หรือว่าอยากจะใช้หลายฝ่ายร่วมกันในการตามหาในการต่อสู้
อันนี้ก็จริงก็ต้องถือว่าเป็นหรือแม้กระทั่ง
ของผู้เสียหาย เขาพูดกันถึงประมาณว่าเฮ้ยไอ้รูปที่หายไปอะ
มันมีการพูดคุยกับคนคนใดคนนึงพูดคุยกับแตงโมอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่อยากให้เห็นหรืออะไรคนบนเรือนนะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่ก็ใช่ไง
เขาบอกเอ้ยลองดูดีดีสิรูปแตงโมที่หายไปเพราะว่ามันจะมีชาวเน็ตเขาจับไง

ไอจีของคนบนเรือหนึ่งคนในนั้น

ที่มีการเหมือนแบบเขียนคอมเมนต์ตอบโต้

คือเหมือนแบบเหมือนมีการพูดคุยกัน

แล้วทุกวันนี้ก็มีลบแล้วตาม
ก็ยังมีคือไอจีแตงโมยังมีการแบบว่าเคลื่อนไหวอยู่ด้วยว่า

นั่นแหละอันนี้คือข้อจับผิดก็ถึงบอกไง
สมมุติอ่านฉันเข้าใจว่าทำไมคนไทยไม่ได้นอน จริงๆเพราะว่ามันมีประเด็นทุกวัน บาโนบากิขายอยู่ต้องมาร์กด้วยเวลาติดตามข่าวเนี่ยจริง เราตามเรื่องกันอยู่ใช่ค่ะ วกเก่ง แล้วเราต้องดมยาดมด้วยไหมคะ เออยาดมก็ต้องมีบาโนบา

มิ้นจ๋าโควิด โควิดซะหน่อย
เราลืมไปเลยนะนิวเคลียร์เราก็ลืม
เขาบอกว่าถ้าสมมุตินิวเคลียร์ยิงนี่คือคนเก้าร้อยล้านคนโดนใช่ไหมโดน

เพราะว่านี่ก็คือยังเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่ายอดวันนี้สูงถือว่าสูงเลย
สองหมื่นกว่ารายนะผู้ติดเชื้อรายใหม่
อดผู้เสียชีวิตก็ถือว่าสูงที่สุดในช่วงซีซั่นห้าได้ไหมคะ
เนาะหกสิบห้ารายนะคะผู้เสียชีวิต
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลรายละเอียดของผู้เสียชีวิตที่ต้องบอกว่าก็เป็นข้อมูลสำคัญแหละ
เอาว่าดูเรื่องของผู้ติดเชื้อก่อนละกัน
อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าราย
ถ้ารวมไปด้วยก็ประมาณสี่หมื่นกว่าเกือบห้าหมื่นแล้ว ค่ะ
มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าเป็นคลัสเตอร์ก่อสร้างเขตคลองสามวาห้าเขต

แล้วก็ตามด้วยบางซื่อหนองแขมวัฒนาดินแดงนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่บอกว่าสูงที่สุดในระลอกนี้ หกสิบห้า รายเนี่ย
คือเขามีสิ่งที่เกี่ยวข้องหรือว่าตัวเชื่อมร่วมกันอยู่
คือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเกือบจะทั้งหมดเลย

ใช่ค่ะคือก็คือเป็นผู้สูงอายุค่ะ
เป็นผู้สูงอายุและมีโรคเรื้อรังนะคะ
นี่ค่ะ เขาบอกว่าสำหรับ หกสิบห้า รายนี้
ถ้าแบ่งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือคนที่ไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว

ได้รับสองเข็มแต่เกินสามเดือนแล้ว

ใช่ สามเปอร์เซ็นต์รับเข็มสองไม่เกินสามเดือน
และ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เข็มสามไม่เกินสองสัปดาห์
ซึ่งโรคเรื้อรังที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ในกลุ่มผู้ป่วยหกสิบห้ารายที่เรารายงานวันนี้เนี่ยนะคะ
โรคที่ว่าคือมะเร็งระยะสุดท้ายไตวายเรื้อรัง

คือคนที่มีโรคประจำตัวแน่นอนเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะหญิงตั้งคันสูงอายุ
ซึ่งสูงอายุก็คือเนี่ยอายุเฉลี่ยผู้เสียชีวิต หกสิบห้า รายที่ว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ
เรื่องนี้ตอนนี้เราเริ่มเป็นห่วงกันแล้วเพราะว่า
นี่เรายังไม่ได้หยุดยาวสงกรานเลยนะคะ

แต่อีกเดี๋ยวเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยหยุดยาวสงกรานแล้ว
มันจะต้องมีการกระจายตัวออกไปอีก
แล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่ากลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุ
เพราะฉะนั้นสงกรานมันคือการกลับไปที่บ้าน
เขาก็เลยบอกว่างั้นขอออกมาเตือนกันหน่อยก็แล้วกัน
คือถ้าเป็นไปได้ตอนนี้สถานที่เสี่ยงคือบ้านนะคะ

แล้วก็เนี่ยกิจกรรมที่อยากจะให้ถ้าลดได้ก็จะดี

ความหวังฉันหมดแล้วตอนแรกฉันคิดว่าจะได้สาดน้ำ
ใช่รวมตัวญาติพี่น้องทำบุญใส่บาท
กิจกรรมประเพณีต่างสาดน้ำประแป้ง
คือยังไม่ได้มีมาตรการออกมาว่าจะให้งดให้ยกเลิกหรือว่าอะไร
แต่เตือนกันไว้ก่อนเตือนกันไว้ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมก่อนว่านี่คือกิจกรรมเสี่ยง
กาดห้ามตกเด็ดขาดส่วนสถานที่เสี่ยงเราได้ยินกันเยอะว่า
ต้องเฝ้าระวังสถานที่เสี่ยงคุณหมอออกมาบอกออกมาบอกแบบนี้นะคะว่า
สถานที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยคือหนึ่งขนส่งสาธารณะ
สถานีต่างจะเป็นรถไฟจะเป็นรถตู้จะเป็นรถประจำทาง
เป็นเครื่องบินไอ้ที่เป็นการรวมตัวหลายๆคนอันนี้ต้องเฝ้าระวังสองก็คือปั๊มน้ำมันทุกจุดกับพวกจุดพักรถตรงนี้ก็คือบางทีเวลาสมมติเราเดินทางกลับอย่างเงี้ยคนก็จะไปอออยู่ในปั๊มไปนั่งกินอาหารร้านเดียวกันบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องระวัง
บ้านบ้านเนี่ยคือต้องระวังเลยเพราะว่ายิ่งบ้านที่เดินทางกลับไป
มีคนเข้าคนแก่อยู่อันนี้ต้องระวังเพราะเขาคือกลุ่มเสี่ยง
ร้านอาหารห้างโรงแรมสถานที่จัดกิจกรรมที่มีคนมารวมตัวกันเยอะ
ศาสนสถานจะโบสถ์จะวัดจะมัศยิตคือที่คนต้องไปรวมตัวกัน
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลย้ำอีกครั้งไม่ได้ห้ามเดินทาง
แต่ให้ตั้งกาดสูงแล้วเขาบอกว่า
ให้เหมือนกับว่าอยู่ใต้มาตรการความปลอดภัยที่เขาออกมาที่ชื่อว่า
ก็เริ่มถูกแล้วเนอะถ้าถูกจะเป็นพระคุณ ถ้าฟรีได้ก็จะยิ่งดี
แต่ก็โอเคเข้าใจแหละ น่าจะยากแต่ให้มันถูก วันนั้นหนูไปเจอในตู้กด
เท่าไหร่คะตู้กดสี่สิบ โอเคถ้าสี่สิบโอเค
ไม่แต่พวกเราโอเคแต่หมายถึงว่าอย่าลืมว่ามันจะต้องตรวจทุกสาม
ตรวจบ่อยพี่มันก็เป็นค่าใช้จ่าย ก็ตกสี่ห้าร้อยต่อคนถ้าสมมุติคนเราแบบว่าเงินเดือน
ห้าสองหมื่นอะแล้วในครอบครัวหนึ่งอะสมมุติพ่อแม่ลูกลูกสองคน
ค่ะ สี่ร้อยเกือบสองพันบาทต่อเดือน ไม่ไหวนะ กันทั้งบ้านก็เยอะนะ
ค่าข้าวเหมือนกันเนอะ จริงเพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้น้ำมันน่ะ
เราลืมกันไปหรือเปล่าว่าตอนนี้เราอ่านข่าวแตงโมน้ำมันสองลิตร ขึ้นนะคะ
ขึ้นเรื่อยเรื่อยนะคะพรุ่งนี้น้ำมันก็ขึ้นด้วยถ้าใครวันนี้อ่า
แวะผ่านปั๊มน้ำมันก่อนกลับบ้านก็เติมน้ำมันซะหน่อยพรุ่งนี้ขึ้นทั้งเบนซินทั้ง
ขึ้นแล้วค่ะพี่ เราลืมกันไปแป๊บนึง แปดสิบเลยเหรอคะ
ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้เห็นว่าผักราคา
มีผักชีใช่ไหมคะตอนนั้นที่ระดมมาปลูกกันเยอะ
ผักชีก็คือปรับขึ้นเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคือแตะที่๑๒๐บาท

ไม่ใช่แปดสิบแล้วเหรอร้อยยี่สิบ
ขึ้นชัยก็ใช่ย่อยต้นหอมก็ใช่ย่อย
โอ้โหแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวัตถุดิบ

ก็คือมีการรายงานจากกรมการค้าภายในค่ะ

มะนาวก็เหมือนกันนะคะ
มะนาวเนี่ยตั้งแต่ต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบอกว่าราคาขายส่งเนี่ยปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
โดยมะนาวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยค่ะราคาปรับเพิ่มขึ้นรวมประมาณสามบาทต่อลูก
เมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนมกราคมราคาอยู่ที่ลูกละหนึ่งบาทเก้าสิบแปดสตางค์
เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะลูกนึงเนี่ยสี่บาทสี่สิบสามสตางค์
แล้วก็ไปเดือนมีนาคมเนี่ยลูกละสี่บาทถึงห้าบาทนะคะ
ส่วนมะนาวเบอร์สามเบอร์สี่อันนี้ก็ปรับขึ้นรวมสามบาทกว่าต่อลูก
เมื่อเทียบกับช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ทีนี้ถ้าไปดูเนี่ยก็คือจะมีพืชผักอื่นที่ยังปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม

อันนี้เมื่อเทียบกับช่วงต้นปีสองพันหกสิบห้าเนี่ยนะคะ
ผักชีปรับขึ้นรวมเนี่ย แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
ต้นหอมราคาปรับขึ้นรวม ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโล

ในขณะเดียวกันภาคใต้น้ำท่วมผักแพงน้ำมันไม่ต้องพูดถึง
เพราะตลาดโลกตอนนี้ข้าวของปรับตัวเชียงใหม่เป็นไงบ้าง
หมอกควัน หายใจแทบจะไม่ออกเขาบอกว่าตอนนี้คือมันมีทั้งคุณภาพอากาศ ไปเที่ยวไม่ไหวหมอกควัน
หมอกควันแล้วก็ควันไฟจากการเผาต่างนานาด้วย
ตอนนี้ถ้าเอาเอาอำเภอตำบลคุณภาพที่มันค่อนข้างที่จะต้องเฝ้าระวัง
นี่นี่คือภาพเชียงใหม่นะเนี่ย เหมือนมีไฟไหม้อยู่ใกล้ๆตรงไหน อืม ดูเหมือนเผินๆเหมือน
แล้วควันก็ลอยคลุ้งมาแบบนั้น
เขาบอกว่าจากสถานีตรวจวัดกรมควบคุมมลพิษในตำบลช้างเผือก
ศรีภูมิสุเทพแม่แจ่มเชียงดาวเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ

เชียงใหม่ตอนนี้มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอะค่ะ

ติดอันดับเก้าของเมืองที่มีมลพิษอากาศสูงสุดของโลกทันที
ก็คือมันเป็นเรื่องของไฟป่าด้วยแล้วก็หมอกควันด้วย
เขาบอกตอนนี้สถานการณ์ภาคเหนือกับอีสานเนี่ย

เหมือนที่พี่มดเคยบอกใช่ป่ะคะว่าเขาจะเริ่มแบบกับ
เผาหน้าดินเผาเลื่อนลอย

แต่ก็คือเราก็ไม่รู้อีกอะ

คือที่เขาทำเกษตรกรเกษตรกรรมจริงอะ
คือมันเป็นวิถีชีวิตของเขา
เคยถามมิ้นเคยถามเขาเลยว่าแบบ

เขาบอกเขาจำเป็นเพราะถ้าไม่เผา
เขาจะเอาเงินที่ไหนมาไถ

คือเขาทำได้แค่วิธีนี้เพราะต้นทุนมันน้อยที่สุด
อืมนี่แหละสักครู่เดียวค่ะ
มิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใสบริ้งบริ้ง
เอาละฮะ ตามสถานการณ์โลกกันสักนิดนึงดีไหมคะ

ตอนนี้ยูเครนรัสเซียเป็นยังไงถึงไหนกันบ้าง

เรื่องเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนไทยโดยตรงก่อนกันแล้วกัน

ก่อนหน้านี้กลับมาสามชุดแล้วใช่ไหมคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะก็เป็นชุดที่หกแล้วนะคะ
คนเดินทางกลับประเทศไทย
ก็มาทางโปแลนด์ค่ะจากสถานเอกราชทูตไทยกรุงวอซอร์
ตอนนี้เนี่ยที่ยังเหลือคือชุดที่เจ็ดสิบสองคนนะคะ
จะออกจากกรุงบูคาเรส
วันที่เจ็ดมีนาคมก็คือวันนี้นี่แหละ
กำหนดถึงประเทศไทยก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ยังคงมีการประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะว่า
ถ้าคนไทยที่มีความจำเป็นทางครอบครัว
หรือว่าใครที่ตัดสินใจว่าจะต้องอยู่ที่ยูเครนต่อไปเนี่ย
ทางสถานทูตก็ยังบอกอยู่ว่าออกมาเถอะ
ออกมาก่อนคือตอนนี้คือถ้าจำเป็นก็เอาคนในครอบครัวออกมาด้วยหรือยังไงก็ได้
เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันดูควบคุมลำบาก
ถ้าใครต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อสถานทูตได้เลยนะคะ
อาจจะเป็นไลน์ระหว่างสถานเอกราชทูตกับคนไทยในยูเครน
หรือหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินขออนุญาตให้ไว้ก่อนก็แล้วกันเนี่ยค่ะ
หกเก้าหก หกสี่สอง สามสี่แปด ค่ะอันนี้คือสถานการณ์ของคนไทยก็เดินทางกลับมาหลายคนแล้ว
บางคนบอกว่าโล่งใจคือตอนแรกที่มันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็ยังทำงานกันต่อแต่สักพักมันเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อย
คือเสียงระเบิดดังขึ้นทุกเช้าแล้วเริ่มแบบความสั่นสะเทือนจากการระเบิดอะ
มันใกล้เข้าบ้านเขาทุกทีจนเขารู้สึกได้เขาก็เลยบอกว่าหนีดีกว่า
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเอาสถานการณ์รัสเซียยูเครนใช่ไหมคะคือ
จริงก็ยังมีการเดินหน้าโจมตีอย่างต่อเนื่องแหละ
แต่ว่าทางปูตินเนี่ยประกาศหยุดยิงอยู่หยุดยิงในหลายเมืองใหญ่
แล้วก็บอกว่าในช่วงเวลาหยุดยิงนี้เนี่ยให้พลเรือนเนี่ยอบพยพออกไปซะ

ใช่แต่เขากำหนดเส้นทางนะคะเหมือนกับว่า
อยากจะหยุดยิงเพื่อให้พลเรือนอบพยพออกไปได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าให้ไปได้แค่เส้นทางหนึ่ง สอง สามนี้เท่านั้นนะที่เรากำหนดให้

แต่ว่ามันก็ยังคงมีการจมตีอย่างต่อเนื่องบ้างในบางเมือง
เล็กตอนนี้เมืองที่ถูกพุ่งเป้าเนี่ยชื่อว่ามารีอูโปมันอยู่เป็นเมืองท่าอยู่ทางตอนใต้ค่ะ
คือเมืองนี้เขาบอกเป็นเมืองท่าสำคัญแล้วก็เป็นเมืองท่าแบบยุทธศาสตร์ของทางยูเครนด้วย
มีนักวิเคราะห์เขาบอกว่าถ้ารัสเซียเนี่ยไล่ตีเมืองท่าแล้วก็เมืองทางฝั่งตอนใต้ของยูเครนไปเรื่อย
ยูเครนจะถูกตัดขาดจากทางน้ำทันที
ซึ่งตอนนี้มันก็มีเรือของอังกฤษเรือของอเมริกาเรือของนาโต้ที่ก็ลอยลำอยู่ใกล้ๆอยู่ในทะเลอะดูแบบสังเกตสถานการณ์อยู่
แต่ถ้าสมมุติว่ารัสเซียตัดได้ก็น่าจะตัดอันนี้คือที่เขาวิเคราะห์กันออกมานะคะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่รัสเซียพุ่งเป้าโจมตีนอกจากเมืองใหญ่ เมืองท่าสำคัญ เมืองยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย สถานีโทรทัศน์

ใช่คือไม่ได้โจมตีสถานีนะคะแต่ว่าโจมตีเสาสัญญาณที่เป็นแบบเสาสัญญาณส่งสัญญาณทีวีอะ
ก็ระเบิดตู้มไปแล้วอีกเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่ายังคงที่จะต้องเฝ้าระวังกันอยู่

คุณโจมตีหนึ่งประเทศเท่ากับโจมตีเราทั้งหมด

ช่วยเรื่องของการแบบควบคุมน่านฟ้าทางอากาศ

แล้วคุณยื่นมือเข้ามาสอดแบบนี้
เท่ากับว่าคุณจะเอาใช่ไหม

ถ้าสมมุติว่าคุณยื่นมือเข้ามายุ่ง
หรือว่าคุณยื่นมือเข้ามาก้าวไก่เมื่อไหร่เนี่ย

มันคือสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน
อาจจะบานปลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามก็ได้
และถ้าคุณจะพูดคำว่าสงครามโลกครั้งที่๓

รัสเซียเองเนี่ยอยู่ในสถานะ nuclear alert

ถามว่าถ้าเขาจะใช้เขาก็ใช้ได้

ถูกต้องไหม เขามีเยอะมาก ว่าเขาเตรียมความ

ชนิดใหม่ออกมาที่ยิงได้ไกลกว่าเดิม
รัศมีกว้างกว่าเดิมแล้วก็เร็วกว่าเดิม
อันนี้คือที่เขาแย้มมาเมื่อปลายปีที่แล้ว

แต่อย่ายุ่งหลายคนก็วิเคราะห์อีกว่า

ตอนที่ว่าจะยึดไครเมียเอ้ยรัสเซียคงไม่ยึดหรอก
ยึด ตอนที่บอกว่าจะโจมตียูเครน

ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแล้วนี่ไง
ส่วนเบลารุสตอนนี้เบลารุสที่เป็นเพื่อนรัสเซีย
อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะเขาปลดสถานะ
ปลอดนิวเคลียร์ในประเทศแล้วแปลว่า

เป็นการแบบบอกไปเลยประเทศตรงนี้ว่า

ตอนนั้นเบลารุสโอเคไม่เป็นไรฉันไม่มีก็ได้
ไปก็อยู่ใต้บอกว่าการปกครอง
หรือว่าใกล้ชิดกับทางรัสเซียไป

ฉันขอกลับมามีนิวเคลียร์เหมือนเดิม

เขาบอกว่าตอนนี้รัสเซียเหมือนโดนแบนจากทั้งโลก

เกาหลีเหนือเบลารุสแล้วก็จีน
ตอนนี้เกาหลีเหนือก็ทดสอบยิงนิวเคลียร์อยู่นั่นน่ะ

ว่าเรามีหรือเปล่าเราก็ไม่เคยรู้อะแต่เรามีเรือดำน้ำ เรามีเรือดำน้ำเรามีเรือดำ เรามีเรือดำน้ำใช่ค่ะ
แต่ว่าสเปคอย่างเครื่องเครื่องยนต์ยังไม่รู้มาถึงหรือยัง ก็ต้องรอติดตามสถานการณ์เพราะว่าคือตอนเนี้ย แต่เรามีเรือดำน้ำ

มารถบานปลายออกไปได้ขนาดไหนตอนนี้ที่หยุด
อยากยึดยูเครนเพราะไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถกันให้ฝั่งยุโรปหรือนาโต้อะ

ติดกันขนาดนี้ถ้าสมมุติว่ารัสเซียไม่ยอมอยู่แล้วจริง
มันเหมือนกับว่าแบบเปิดประตูหน้าบ้านให้ศัตรูมายืนรอ
มันก็คือตรงนี้มันก็คือไซบีเรียใช่ไหมล่ะ
ก็คือที่เขาเรียกว่าไซบีเรียซึ่งถ้าสมมุติเมื่อก่อน
ถ้ารถไฟความเร็วสูงที่วางไว้จริงจริงอะมันคือไซบีเรียเลยอีกหน่อย
เรานั่งรถไฟจากลาวอย่างนี้แล้วต่อไปเรื่อยความเร็วสูงผ่านจีน
ผ่านไซบีเรียเข้าเยอรมันก็ตรงนี้แหละ

แต่ตอนนี้เขาก็บอกอยู่เหมือนกันว่าคงจะสงวนท่าทีกันอยู่
เพราะรัสเซียก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกเหมือนกัน

รัสเซียเนี่ยคือคนแบบป้อน
ส่งให้ ส่งก๊าซธรรมชาติผ่านทางยูเครนไปเข้ายุโรป

เพราะว่าทางฝั่งยุโรปฝั่งสหรัฐเนี่ย

แต่เขาก็ยังไม่สามารถคว่ำบาดแบบสุดได้
เพราะว่าไม่งั้นไม่มีการ์ดใช้พลังงานหาย

นี่นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าอาจจะไปถึงห้าสิบบาทนะคะ

เพราะตอนนี้อยู่ที่สามสิบเก้ากว่าแล้ว

เราไม่รู้จะคาดหวังอะไรดีจริงตอนนี้
เคยแพงกว่านี้มาก่อนไหมน้ำมัน เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว น่าจะแตะไปถึงห้าสิบเนี่ยเกือบถึงไหมสี่สิบกว่า เออสี่สิบกว่ากว่า เหมือนเคยเราเคยเจอสี่สิบสอง สี่สิบเก้าเลยเหรอคะ เออเหมือนมิ้นคุ้นคุ้นมิ้นเคยเจอที่แบบตั้งท่าขับรถมาอะไรเงี้ย
เหมือนจะเคยเจอสูงสุดที่วันเราเคยสี่สิบเก้า
ด้วยสถานการณ์หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้คนไทยทั้งประเทศก็รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ
สินค้าต่างราคาสูงขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะจากทั้งปัจจัยภายในประเทศเองแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
ครั้งนี้เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับ
ครั้งนี้นะฮะจะนำสินค้าที่จำเป็นจริงที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
หมวดหมู่สินค้าที่ลูกค้าซื้อเป็นประจำมาตัด
แล้วก็ตรึงราคาลดมากกว่าห้าร้อยรายการ
แล้วที่สำคัญเนี่ยลดสูงสุดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็จะลดยาวนานอย่างเงี้ยต่อเนื่องเจ็ดสัปดาห์เลย
คือของใหม่ของหมดปุ๊บก็จะเติมของหมดปุ๊บก็จะเติม
โดยที่ยังเน้นสินค้าที่มีคุณภาพสูงและก็บริการที่สะดวกสบายเหมือนเดิมฮะ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าในศูนย์อาหารก็มีการทำเมนูอาหารราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ
มื้อนึงเนี่ยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนก็จะได้อิ่มคุ้มแล้วก็อร่อยกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
เรียกว่าแคมเปญราคามหาชนเนี่ยนะคะเริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

รวมถึงทางช่องทางออนไลน์ด้วยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเจ็ดสัปดาห์ในช่วงสงการเองก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายไปถึงยี่สิบเมษายนเลยนะฮะ

เอาไป พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบายผิว ซึ่งเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมศุกร์ที่ผ่านมาอู้คนรีวิวกับอาหารหมากันเยอะ หลังจากที่

แต่ฉันมั่นใจว่าอีแน็กไม่รู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองกับเขา

โอ้โหฉันมั่นใจในฐานะที่รู้จักกับแน็ก

เมย์คือมันไม่ได้เป็นคนที่เสพข่าวอะ
แต่มันมี แต่รู้ว่าแตงโมตายเนี่ยรู้
แต่ให้ไปไปเจาะไปเจอแล้ว

คือหนูว่ามีโอกาสได้เห็นคลิปเขาอยู่นะ

เหรอคะ รู้แค่ตอนจบเขาตะโกนเรื่องชดใช้ค่าอะไรนะ

มันกินจริงอะ เออสองคำใหญ่ๆด้วยพี่มด
นี่ค่ะ อยากกินเม็ดใหญ่ด้วย ไอ้บ้า อืม เม็ดนี้เม็ดเล็กเหรอ
อันนี้เม็ดใหญ่ อืม
แน็กชาลีแต่งตัวหนาวมาก สามคำกินเข้าไป แสดงว่ามันรู้เหรอ
แต่มันเป็นคนที่ปกติมันไม่ค่อยรู้รู้ข่าวแต่คงไม่ได้เป็นคนติดตามข่าว
ก็เลยมีมีประเด็นเรื่องของ มีแบนคลิปนี่แหละ ตอนจบเขาพูดเรื่องสามสิบล้าน
เพราะว่าเขาไปโยงดราม่าเรื่องสามสิบแล้วเอาก้น เช็คบิลด้วยครับ
สามสิบล้านค่ะเนี่ย นี่ไง คือคลิปนี้เขา
แต่ด้วยความที่ฉันรู้จักไอ้แน็กอะ
มันจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปสื่อไปอะไรอย่างเงี้
นึกออกป่ะ ถูก อันนี้คุณความมั่นใจแต่สามสิบล้านค่านั้นอะ คือเหมือนกับว่าไม่ได้ทำกระทบกระเทียบ
แต่ก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้อีกอะของแบรนด์หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ล่าสุดเนี่ยนางก็ลบคลิปนะฮะวิดีโอดังกล่าวแล้วน่าสงสารจัง
ลงคลิปกินหวยโดนแบนบอกว่าให้โทรปรึกษาสุขภาพจิตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ลงคลิปจิ้งเหรนกัดหูโดนแบนบอกว่าอันตราย
กลัวคนเรียนแบบแต่ลงกินอาหารหมาโดยแบรนด์บอกว่า
หากคุณกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเราอยากให้ขอความช่วยเหลือ
ติ๊กต๊อกรู้ได้ไงอะผมอยากอาจจะเป็นมหาเศรษฐีที่ชอบกินอาหารหมา
ก็ได้ครับขอบคุณครับซึ้งใจมากฮ่า
ความความความแน็กอะเนอะ ใช่ไหม ความแน็กเอออุ้ยคำนี้ชอบ
ความแน็ก ฉันถึงบอกว่าอุ้ย ไม่รู้อะรู้จักกับมันมาฉันว่ามันไม่ได้เป็น
คนที่แบบมาสืบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า

สัตว์เลี้ยงอะไรอยู่ที่บ้านอะไรของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
แน็กสามารถใช้เวลาหนึ่งวันกับการเล่นงูได้

ช่วงนี้บ้าสมมุติบ้านเล่นกีต้าอย่างนี้
จะอยู่กับเขาได้มีสัตว์เลี้ยงมีจิ้งจกมีตัวอะไรแบบโอ้

หรือแม้กระทั่งซื้อบ้านคือตั้งแต่เป็นดารา

สามารถทำบ้านหนึ่งบ้านให้เป็นสวนสัตว์ได้

แต่อันนี้ก็คงจะเป็นสคริปต์หรืออะไรไม่รู้นะอืม เอาหัน

แพรรีสปรากฏอ้าวปิดเบรกแล้วค่ะต้องพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ โอเค พรุ่งนี้กลับมาเราจะมาลุ้นกันนะฮะ

แต่เนี่ยก็ท่านบอกว่าจะแถลงทุกวัน

ถึงข่าวตอนหมูป่าเลยที่มีการแถลงทุกวันอืม

ให้ขอบตาทุกคนได้พักผ่อนบ้างนะคะ
โอเคครับไปกันก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา